คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสงขลานะคะมีคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยตามหาลูกชาย
ลูกหายไปสิบวันแล้วคำพูดสุดท้ายคือบอกแม่โทรมาบอกว่าแม่
หนูจะไปช่วยเขาเลี้ยงวัวชนนะแล้วหายไปเลยแม่ตามหาทุกวันทุกวันจนสิบวันผ่านไป
มีชาวบ้านมาแจ้งนะคะบอกว่าเจอลูกแม่แล้วนะ
แต่เจอเป็นศพอยู่ในคูน้ำสภาพคือเน่าเปื่อยแล้ว
แล้ววันที่เจอคือวันแม่ค่ะสิบสองสิงหาแม่บอกโอ้โห
ใจแม่นี่สลายเลยนะคะตำรวจสพควรเนียนจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในคูน้ำนะคะ
ในตำบลรัฐภูมิอำเภอควรเนียงไปตรวจสอบก็คือศพอยู่ในสภาพเน่าเปื่อย
แบบว่าจำหน้าไม่ได้แล้วอะค่ะแต่มีตำหนิรูปภัณฑ์เป็นรอยสัก
รูปดอกไม้ตรงต้นขาด้านขวาแล้วก็ข้อเท้าซ้ายนะคะ
เรื่องต้นสภาพศพไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายหรือว่าต่อสู้อะไรกัน
ในตัวไม่มีเอกสารอะไรเลยแต่ว่ามีโทรศัพท์มือถือ
เครื่องสีดำตกอยู่อะค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเปิดดู
ดูภาพข้างในชาวบ้านก็จำได้ว่าเอ้า
ถ้าเจ้าของเครื่องคือคนหน้าตานี้เนี่ยคือนายปฐมพรดิสระ
หรือว่าในหว่อง คนที่แม่เขาตามหาอยู่อะ
ก็เลยเชิญแม่ของนายหว่องเนี่ยมาสอบปากคำโอ้โหแม่บอก
แม่มาเห็นเนี่ยสุดเลยนะคะลูกหายไปสิบวันแม่ก็ตามหาอยู่ทุกวัน
สุดท้ายแล้วลูกมากลายเป็นศพอะค่ะคือแม่บอกติดต่อลูกไม่ได้เลย
ลูกโทรมาเนี่ยสองสิงหาคมบอกแค่ว่าจะไปเลี้ยงวัว
แม่ก็ตามหาแต่ก็ไม่ได้ข่าวอะไรจนกระทั่งมีคนมาแจ้งว่าพบศพ
แม่บอกแม่เสียใจมากเจ้าของวัวชนที่ให้ลูกแม่
จ้างลูกแม่ไปทำงานทำไมไม่บอกสักคำว่าลูกแม่หายตัวไป
เราไปตรวจสอบที่คูน้ำนะคะตรงคูน้ำที่พบศพเนี่ย
เป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่สองกับหมู่สิบแล้วก็รอบรอบเนี่ยจะเป็นสวนยาง
ปามไร่อ้อยค่อนข้างเปลี่ยวเพราะว่าอยู่ห่างชุมชน
ไม่มีเสาไฟส่องสว่างนานนานถึงจะมีรถผ่านสักคันหนึ่งนะคะ
ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะมืดสนิท
จุดที่พบศพเนี่ยน้ำเนี่ยมันเป็นคูน้ำก็จริง
แต่ว่าเนี่ยค่ะน้ำแทบจะแห้งอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมีพืชน้ำเยอะที่เขาเรียกว่าต้นเอื้องปกคลุมอยู่ค่ะ
มีทูบหลายดอกถูกปักในลักษณะเหมือนกลับหัวด้วยนะคะ
อันนี้นี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครมาปักเอาไว้
เอาไว้แก้เคล็ดหรือปักเอาไว้ทำอะไรหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้ตายหรือเปล่า
ทีมข่าวเนี่ยเจอพี่เอค่ะ
พี่เอเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตอนที่เข้าไปดูสถานที่เกิดเหตุพอดี
พี่เอบอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเส้นนี้จะไปสวนยาง
ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนมีอะไรสักอย่างตายแหละแต่ตอนแรกก็คิดว่าหมาตาย
คือคนส่วนใหญ่พอหมาตายชอบเอามาทิ้งแถวนี้
ก็เลยคิดว่าสงสัยคงมีคนเอามาทิ้งอีกแล้วละมั้ง
อีกคนนึงค่ะคือลุงเอิ้มนะคะลุงเอิ้มทองขาวชาวบ้านอีกคนที่เป็นคนพบศพ
ได้กลิ่นเหม็นเหมือนกันเลยบอกอืม มันกลิ่นอะไรเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าตอนที่เห็นขาคนคือมาเป็นกระดูกแล้วด้วยอะค่ะ

ก็เลยรีบกลับมาบ้านให้ลูกหลานโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
น่าว่าถึงถ้าว่าเกิดเหตุตรง
มันน่าแบบ มันยังเลือดยังมันนี่ไม่เดี๋ยว คนที่ก่อเหตุนะคะน่าจะรู้เส้นทางหรือว่ารู้จุดตรงนี้ดีใช่ไหม น่าน่าว่ารู้นะ ถึงเอามาศพมาอำพรางทิ้งตรงนี้ค่ะ พอดีมันหลอกแต่ หลอกถึงมัน
ไงกิน

เป็นพวกหมาเน่าของที่ว่าเน่าครับ
เขาเอามาทิ้งไว้ไม่นึกว่าจะเป็นศพของ คนนะครับ
คือแม่ของในหว่องผู้ตายเนี่ยบอกว่าน้อยใจแล้วก็เสียใจมาก
เจ้าของวัวชนจ้างลูกแม่ไปอะ
ลูกแม่หายไปทำไมไม่บอกไม่กล่าวอะไรกันสักคำ
เรื่องนี้เราก็ไปคุยกับทางเจ้าของที่เลี้ยงวัวชนเหมือนกันนะคะ
ชื่อว่าในบอยกับนางสาวจันจิราค่ะ
เขาเป็นเจ้าของวัวชนอยู่หกตัวนะคะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยไม่เจอในบอย

เขาบอกว่าบอยไม่อยู่บ้านออกไปล่าสัตว์บนเขา
ติดต่อยากไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
แต่ว่าบอยเนี่ยรู้แล้วนะว่าหว่องเสียชีวิตกำลังเดินทางลงจากเขามา
ทีนี้เธอบอกว่าขอชี้แจงหน่อยละกัน
ประเด็นที่บอกว่าทำไมหว่องหายไปแล้วไม่บอกแม่ไม่บอกญาติเขา

สามีเธอเนี่ยรู้จักกับหว่องตั้งแต่หว่องยังเด็ก
สามีกับเธอเนี่ยเลี้ยงวัวชนอยู่หกตัว
ก็มักจะมีวัยรุ่นมาช่วยดูแลวัวตอนที่เอาวัวไปชน

คือไม่ได้จ้างเลี้ยงวัวแบบให้เป็นค่าจ้างแบบเป็นงานแบบนั้นนะคะ
แต่เหมือนกับว่ามีค่าตอบแทนให้เฉยในการช่วยเหลือ
เช่นให้ค่าข้าวค่ากินข้าวอะไรอย่างนี้หรือว่าให้ห้องพักเล็ก

หว่องเองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็จะไปไปมาอยู่ที่นี่
แต่พอช่วงโควิดระบาดเนี่ยมันจัดการแข่งขันวัวชนไม่ได้อยู่แล้ว

นางสาวจันจิราถึงขั้นร้องไห้เลยนะคะแล้วบอกว่า
อัดเหมือนกันนะพี่อึดอัดเหมือนกันนะ
คือสังคมตอนนี้มองว่าพี่กับแฟนพี่เนี่ย

หว่องมาทำงานที่นี่แล้วเขาหายไปแล้วเขาตาย
แล้วพวกพี่ไม่แจ้งครอบครัวไม่อะไรใดเลย
ย้ำแบบนี้เลยว่าไม่ได้จ้าง
ไม่เคยจ้างใครเลี้ยงวัวเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่า
เมื่อวันที่สามสิงหาคมก่อนที่จะพบศพ

หว่องบอกแม่วันที่สองว่าจะมาช่วยพี่เลี้ยงวัวชนใช่ไหม
แต่วันที่สามพี่เจอหว่องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านไป

วันนั้นที่เจอพี่ก็ไม่ได้เรียกไม่ได้บอกอะไรเพราะว่าก็ไม่ได้สนิทกันอะ
เสียใจมากเพราะว่าพี่เองก็ดูแลเด็กที่มาช่วยเลี้ยงวัวชนเป็นอย่างดี
หว่องเลี้ยงดูปูเสือมาอย่างดีเหมือนกัน
คราวนี้กลายเป็นว่าชาวบ้านมาสงสัยพวกพี่
แล้วก็บอกด้วยว่าแม่หว่องนั่นแหละที่ไม่สนใจลูก
บ้านแม่กับบ้านพี่ก็ไม่ได้ไกลกันเลย
ทำไมไม่มาถามอะถ้ามาถามจะได้ช่วยกันตามหาไง ตีเด็กวัยรุ่นนะมันไปไปมามาปกติ ค่ะใช่แต่เวลาเรามาแล่ลูกเราไม่ดีว่าเราไปยุ่งอะไรในเมื่อแม่มันยังไม่ตา เราก็ไม่คิดว่าเขา
แต่ตำรวจเองก็บอกว่านี้ไรพะเนี่ยนะ
แต่มันไม่ใช่ถ้าเราเนี้ยนะเราไม่ไปกับลูก
เมื่อวานเราไปแต่เล่านะเราไม่มีใครไปกับ

ไปแค่กับลูกสองคนนี่ผู้หญิงกับเด็กนี่
มันมันหน่อยใจนะ ถึงไอ้บอย
ตอนที่แม่ตามหาเนี่ยได้มาที่บ้านหลังนี้ไหม
อะไรยังไงเดี๋ยวผุดคุยยังไงกันบ้างก็ไปที่บ้านหว่องอะค่ะ
แต่บ้านปิดเงียบนะคะไม่เจอแม่ด้วย
ถามชาวบ้านก็เลยรู้ว่าอ๋อแม่หว่องเนี่ย
อยู่บ้านอีกหลังนึงกับสามีใหม่
ก็เลยโทรค่ะโทรไปหาแม่
จริงจุดพบศพกับบ้านของหว่องก็ประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตร

แม่ให้ข้อมูลสั้นมาว่า

แล้วเดี๋ยวแม่จะไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ตอนนี้ศพลูกแม่ถูกชนะสูตรอยู่
เพื่อความชัดเจนแล้วก็ความคืบหน้าทางคดีด้วย
จะเอาศพน้องหว่องมาที่วัดวันไหนคะ

เยอะ
เราก็พยายามจะเข้าไปดูนะคะ
ในโซเชียลมีเดียของหว่องว่าเอ๊ะหว่องมีเรื่องราวอะไร
ไปตัดพ้อน้อยใจอะไรบ้างไหม โซเชียลมีเดียในติ๊กต๊อกของหว่อง
ก็ปกติทุกอย่างเลยค่ะเขาก็โพสต์รูปค่อนข้างปกตินะ
แล้วก็โพสต์ภาพเนี่ยเลี้ยงวัวดูแลวัวชน
ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรให้ดูแล้วน่าจะเป็นชนวนเหตุเลย
โดยคลิปสุดท้ายที่โพสต์ไว้เนี่ยคือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ